วันนี้มันมีเรื่องของกรณีที่เมื่อวานนี้มีไลน์กลุ่มสสเพื่อไทยหลุดออกมาในทำนองต่อว่าต่อขาน
ที่ทีมเจรจาของพักเพื่อไทยเนี่ยไปยกเก้าอี้กระทรวงสำคัญ
เช่นมหาดไทยเกษตรไปให้กับพักร่วมพักอื่นดูแลแทนที่จะดูแลเอง
พร้อมกับสอบถามถึงรายชื่อรัฐมนตรีบางคนที่ไม่ใช่สส ว่าเอ๊ะมันเป็นโคต้าของพรรคเพื่อไทยหรือว่ามาจากกลุ่มทุน ค่ะ
นี่เห็นไหม เรียนฝ่ายบริหารในใจถ้าเป็นไปได้ขอเถอะครับ
ยังว่าไม่ได้ก็ขอเกษตร คืนไหนไหนมหาดไทยก็ไม่ได้
คืนให้เขาตัดสินใจเอาไม่เอาก็จำเป็นรูปแบบใหม่
ความคิดผมเหมือนถูกเอาเปรียบผลการเลือกตั้งออกมา
มันขาดขาดห่วงเหมือนกันนะคะลายหลุดอันนี้เนี่ย
คือบางคนก็เขียนว่ากลุ่มนี้ล่ะที่สร้างวัฒนธรรมในองค์กรรูปแบบใหม่
แต่ก่อนไม่เคยเป็นแบบนี้คือต่อว่าต่อขานกันอะ
บางคนใช้คำรุนแรงถึงขั้นบอกโอ้โหพักนี่แบบไม่มีศักดิ์ศรี

รัฐมนตรีอีกหนึ่งคนคือคุณสุธินคลังแสงนะครับ
ก็มีชื่อว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ช่วงบ่ายวันนี้นี่คุณสุธินนะฮะรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ไปยื่นประวัติให้เลขาคอรมอเนี่ย
ไปตรวจสอบคุณสมบัติต่างนะครับ
พร้อมกับให้สัมภาษณ์บอกตอนตอนนี้เนี่ยรู้แค่ว่า
ได้เป็นรัฐมนตรี มาส่งประวัติต่างให้ตรวจสอบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นไปตามโผล่หรือไม่ตามโผล่ก็แล้วแต่พร้อมทำงานทุกกระทรวง
ร่างกายแข็งแรงทำงานได้ คือวันนี้เดินเข้ามาที่
อาคารสำนักเลขาธิการคอรมอเนี่ยเพื่อประวัติมาให้ตรวจสอบเนี่ย
นักข่าวถึงขั้นแบบซ้อมเรียกไว้ก่อนเลยนะ

ทุกนโยบายเราต้องทำ ทุกนโยทุกนโยบายเราต้องทำ ส่วนจะทำได้ช้า
ได้เร็วก็ดูที่ ความเป็นจริงแล้วก็ องค์ประกอบ ท่าน ท่านให้ และอย่างเรื่องนโยบายการเกณฑ์ทหารนะคะ ทุกนโยบายฮะทุกนโยบายเราก็ต้องทำ ท่านท่านให้ความสบายใจกับคนในทหารในกองทัพได้ไหมเพราะว่าเขาเป็นห่วงว่าเหมือนกับว่าเออท่านอาจจะไม่ค่อยสันทัดเรื่องความมั่นคงอย่างเงี้ยคือจะจะต้องยังไงดี อ๋อผม
เชื่อว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้ ทุกอย่างเรียนรู้ได้
เราก็ไม่เรียนจากใครเราก็เรียนจากคนในกระทรวงนั่นแหละ